พาไปดูหน่อยค่ะคือมีพี่ชายคนหนึ่ง
เขาไปโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คพี่อุ๋ยตามหาน้องชายตัวเอง
เพราะว่าน้องเนี่ยหายไปหลายวันแล้วแล้วก็อยากให้โซเชียลช่วยกันตาม
ทีนี้ไปดูหน่อยว่าข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยพี่ชายเขาโพสต์ว่าอะไร
เฟซบุ๊คท่านนี้นะคะโพสต์บอกว่าตามหานายสรัญยูสุปัญญาอายุ สามสิบ ปี
น้องชายหายไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ ข้อความบอกตามหาน้องชายครับ
หายตัวไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตอนเที่ยงจนวันนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้เลย
ยังไม่มีใครพบเห็นถ้าใครเห็นคนในรูปติดต่อมาหาผมด้วย
น้องชายผมเก็บเงินกู้อยู่ที่โต๊ะแห่งหนึ่งฝากเพื่อนๆติดตามหาให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับนี่คือโพสต์ของพี่ชายค่ะ พี่ชายบอกในโพสต์ว่าน้องหายไปยี่สิบเอ็ดมิถุนายนตอนเที่ยง
แล้วจนกระทั่งมาวันที่ยี่สิบแปดเลยตัดสินใจว่ายังหาน้องไม่เจอเลยไปแจ้งความที่สภ.วังสะพุงค่ะ
ทีนี้วันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมญาติเนี่ยเขาสงสัยสงสัยว่าเอ๊ะ
หรือนายสรัญยูอาจจะถูกฆ่าหรือเปล่า และเอาศพไปทิ้งตรงอ่างเก็บน้ำที่ตำบลน้ำแคมค่ะอำเภอท่าลี่
ก็เลยมีการขอให้ชุดดำน้ำเนี่ยของสมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลยไปงมหา แต่ยังไม่พบร่างนะคะ
อันนี้จากวันที่สองพอต่อมาวันที่ห้าก็คือวันนี้
ตำรวจสภท่าลี่จังหวัดเลยเขาได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านบอกว่า มีคนไปเจอโครงกระดูกของมนุษย์
อยู่บริเวณป่าสักค่ะ ตรงบริเวณบ้านเมี่ยงหมู่ห้าที่ตำบลหนองผือท่าลี่เนี่ยแหละค่ะ
ไปตรวจสอบพบเป็นโครงกระดูกเพศชายใส่เสื้อสีแดงใส่สร้อยคอ
อยู่ในสวนป่าศักดิ์ลักษณะของศพที่เจอเนี่ย
เหมือนจะถูกราดด้วยน้ำกรดทั้งร่างเลย เนื้อตามตัวเนี่ยหลุดหายไปเลยนะคะ
ก็ลองประสานค่ะญาติของทางด้านของนายสรรยูเนี่ยให้มาดู
และปรากฏว่าญาติสงสัยว่าน่าจะใช่นายสรรยูค่ะ
แต่ยังไงก็ต้องมีการนำโครงกระดูกนี้แล้วก็เสื้อผ้าไปชนสูตรที่โรงพยาบาลท่าลี่ก่อน
โดยญาติให้ข้อมูลแบบนี้ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ย
พ่อของนายสรรยูโทรมาหา ลูกชายแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปเก็บเงินกับเจ้านายอยู่บนเขา
จากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของชู้สาวทิ้งนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตัวผู้ตายเองเคยโดนขู่ฆ่า
แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ลากไปทำร้ายร่างกายมาก่อนหน้าแล้วด้วยค่ะ